โรคโควิดสิบเก้าเราก็พูดถึงทุกวีทุกวันนะ

และที่สำคัญถ้าออกมาก็ให้ใส่หน้ากากด้วย

อะทีนี้คนก็กลัว
บอกเลยนะไม่ได้กลัวเฉพาะคน
ระดับเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาก็กลัวเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเราต้องนำหน้ากาก
มาสเนี่ยไปให้เจ้าแม่เขาใส่ด้วยนะครับ ป้องกันด้วยนะ
จงช่วยดลบันดาลขอให้คนไทยและคนทั้งโลกแคล้วคลาดและปลอดภัยจากไวรัสโควิด
ตามนั้นเลยถวายอะไร ถวายหน้ากากอนามัยถวายอะไร
พร้อมกับขอให้แคล้วคลาดและปลอดภัยจากไวรัสโคโรนา โรคโควิด สิบเก้า อืม ค่ะ
เนี่ยมาขอกันแบบนี้ที่บริเวณสวนแปดสิบพรรษาเขตเทศบาลตำบลกบิน
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี มา ที่นี่ทีไรส่วนใหญ่จะมาขออะไร อื ม
ขอโชคขอลาบ มาถูตะเคียน ถูกต้องน้อง แต่ยุคนี้สมัยนี้
มาขอให้รอดพ้นจากโรคโควิดสิบเก้าซะแล้ว แล้วมาขอกับใคร เออ
ขอกับแม่ย่าโอรสและแม่ย่าพันธิไล
ตรงป้ายเขามีติดไว้ด้วยนะ ว่าอะไรครับ
เจ้าแม่งดทำกิจกรรมนะคะช่วงนี้
ไม่ใช่เจ้าแม่งดกับจิตกรรม
คือเจ้าแม่ขอร้อง
แล้วก็คนแถวนั้นเขาขอร้องให้งดทำกิจกรรมกันไว้ก่อน
นี่ค่ะแม่ตะเคียนงดทำกิจกรรมนะคะตรงนี้

มีแต่เจ้าแม่ใบตองเท่านั้นแหละที่คิดแบบนี้ อ๋อ

แล้วก็เอาแมสเนี่ยหรือว่าหน้ากากอนามัย
มาเอาไว้ให้กับเจ้าแม่ก่อน

เพื่อคุ้มครองให้กับชาวบ้านแถวนั้น
แล้วก็คนไทยทั่วทั้งประเทศให้ปลอดภัย

คือคุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้อยู่ก็ต้องคิด
บอกว่าเอ้ยมันจะช่วยได้เหรอมันเป็นเรื่องความเชื่อ
อย่างน้อยมันก็ทำให้จิตใจเรานะรู้สึกว่ามั่นคงมั่นใจมากยิ่ง
ใช่ไหมคือเหมือนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือแล้วอะ

สิ่งที่เหลือต่อจากนี้คือชาวบ้านเท่านั้นและตัวคุณผู้ชมเอง
ต้องช่วยกันหมั่นล้างมือ ดูแลตัวเอง

เขาจะรู้สึกได้เองว่าการใส่หน้ากากมันเป็นเรื่อง นิสัย

ทั้งเจ้าแม่เจ้าพ่อหรือกุมาร
ใส่ให้หมดแบบนี้คือใครที่มากราบไหว้เจ้าแม่นะ
ยังไงซะพอได้เห็นแบบนี้แล้วเขาจะคิดได้เอง
ว่าเออโรคโควิดสิบเก้ามันอันตรายจริงนะ
จะมาแบบว่าเล่นไม่ได้นะอยู่จะเดินออกไปข้างนอก

ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตัวเลขของคนติดเชื้อก็ยังเยอะอยู่
แล้วคุณลองไปดูตัวเลขของคนที่รักษาหาย

ต้องที่จะรักษาให้หาย
เพราะฉะนั้นเราไม่เป็นดีที่สุดถูกไหม

พักเชื้ออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอย่างนี้
คุณผู้ชมดูตลอดข่าวเราก็เหมือนว่าได้ไปเที่ยวกันหลายที่แล้ว
เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังกันตลอดทั้งวันด้วยนะคะ